เรื่องราวของนักแข่งนะครับในบ้านเราที่มีแรงบันดาลใจ
อยากจะเป็นนักแข่งระดับโลกนะครับแน่นอนครับ
ในบ้านเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็มีทั้งคุณเฟียรัฐภาค
มีคุณติ๊กโน้ตที่สามารถไปถึงระดับโลกได้รวมถึงคนอื่นด้วย
ใครจะเชื่อใช่ไหมล่ะครับว่าลีลาขับขี่แบบนี้
จะเป็นฝีมือของเด็กน้อยวัยเพียงหกขวบ
นั่นก็คือน้องวินนี่เด็กชายธนัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณ
แต่เมื่อผมเห็นกับตาตัวเองแล้ว โอ้โห ต้องยอมรับในฝีมือของน้องเขาเลยล่ะครับ
ซึ่งคุณการศรีเพชรสุวรรณผู้เป็นพ่อพยายามปลุกปั้นลูกชาย
ถึงขนาดส่งไปเรียนศาสตร์การขับขี่กับติ๊งโน้ต
สุดยอดนักบิดของไทยที่เข้ามาดูแลถ่ายทอดวิชา
ผมก็จะเรียกลูกมานั่งดูด้วย จนเกิดเป็นความชอบของเขา
คือหลังเขาก็จะเริ่มลบเล้าว่าเมื่อไหร่จะมีอีกเมื่อไหร่จะมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยเหมือนกับว่า ผมก็เริ่มเห็นว่าเหมือนลูกผมจะจะชอบพวกกีฬาพวกนี้
ก็เลยลองให้เขามาเล่น
มาเควสจะเป็นคนที่หลังๆเนี่ยจะได้แชมป์บ่อย
แล้วก็จะค่อนข้างที่จะเข้าที่หนึ่งบ่อย

หรือว่าด้วยลักษณะคาแรคเตอร์ของเขาเอง
คือมันเลยทำให้เด็กเขาวินนี่เขามองว่าเป็นไอดอล
คุณพ่อเนี่ยเขามีความแบบว่า

อยากให้แบบ อยากให้ลูกแบบ

คนนี้เราสามารถสอนได้นะ
แต่ว่าผมขอดูน้องก่อนนะว่าน้องโอเคหรือเปล่า

โอกาสที่จะไปถึงระดับโลกหรือระดับอะไรเนี่ย

ยังมีโอกาสได้ไปขนาดระดับโลกเลย

อยากให้ลูกชายก้าวไปเป็นสุดยอดนักบิดระดับโลก
ต้องดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ
แม้จะมีความเสี่ยงเรื่องของอุบัติเหตุ
ชนิดที่ผู้ปกครองของเด็กรายอื่นนั้นไม่กล้า
แต่สำหรับวินนี่นั้นเต็มร้อยครับ
ฝันอยากให้เขาไปเป็น นักแข่ง
ก็คือระดับระดับโลก
แต่ว่ามันก็มองอาจจะเกินฝันไป
แต่ว่าคือถ้าไปถึงจุดนั้น
มันก็เป็นกำไรชีวิตของวินนี่แล้วแต่

ผมไม่ได้ให้ไม่ได้วางเป้าหมายไว้ให้เขาเลย

โชว์ให้เราดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
กฤษณะภูมิรินถ่ายภาพ ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน